คุณผู้ชมคะมีคนออกมาแฉเกี่ยวกับเรื่องของการลักลอบเปิดบ่อนการพนันผิดกฎหมายอีกแล้วนะคะ
ครั้งนี้เนี่ยมีการโพสต์เป็นคลิปวิดีโอครับ
อยู่ในเฟซบุ๊คของสสเต้มงคลกิจนะคะพรรคไทยศรีวิไล
บอกว่าพิกัดก็คืออยู่กลางเมืองที่นครราชศรีมาเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนนะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป
นี่ค่ะก็จะเป็นคลิปภาพแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะคล้ายๆกับแอบถ่าย
จุดตรงนี้นะคะสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์สสพรรคไทยศรีวิไล
โพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว บอกว่า จุดนี้ก็คือที่นครราชสีมาคือกลางเมืองเลย ครับ
เป็นบ่อนการพนันผิดกฎหมายตั้งโต๊ะอยู่เจ็ดโต๊ะนะคะเนี่ยบางบางจังหวะจะเป็นภาพมืด
เหมือนกับเขาพยายามที่จะค่อยไล่ถ่ายไปแอบถ่ายไปเรื่อยนะคะ
คือในคลิปภาพนี้นะคะจะมีโต๊ะพนันลักษณะเป็นการพนันบาคาร่าเจ็ดโต๊ะ
นักพนันส่วนใหญ่เป็นคนไทยนะคะยืนล้อมโต๊ะเลยค่ะมีสักประมาณเป็นหลักร้อยนะ
คนได้นะคะ นี่เรานับให้เลยว่ากี่โต๊ะเอาแบบชัดๆตามโพสต์เนี่ยส
เต้บอกว่ามีอยู่เจ็ดโต๊ะ ใช่ ไล่ไปนะคะ มีภาพมืดไปนิดนึงนะคะ นั่นโต๊ะที่สอง ครับ
เป็นลักษณะเหมือนแบบแอบถ่ายแหละไม่ได้แบบ นี่ตัวที่สาม ครับ

บ่อนนี้เนี่ยสสเต้บอกว่า
เปิดแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคุณผู้ชม

ตลาดเทิดไทยตำบลสุรนารี

แล้วก็มีการทิ้งท้ายเอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ

ปลถึงผู้กำกับสพเมืองนครราชศรีมา

ลักษณะคล้ายแบบนี้นะคะ ครับ
คือในบ่อนเนี่ย

ทีนี้ค่ะ เรื่องนี้ก็ต้องไปตรวจสอบนะคะ

พิกัดมันถูกต้องจริงไหม

คุณมงคลกิจเนี่ยเขาบอกว่า

ใช่ค่ะแอบถ่ายไว้ค่ะ คนในบ่อนไม่รู้ตัว
แต่สสเต้บอกในโพสต์ว่า

แต่เอาเป็นว่ามันเป็นภาพของบ่อนพนัน
ใช่ค่ะนี่นะคะ

ก็ตามเนี่ยก็ต้องมีการตรวจสอบข้อที่จริงว่าคลิปคลิปนี้เป็นบ่อนที่
โคราชจริงหรือเปล่าก็จะต้อง
ประสานตำรวจนะคะเร่งตรวจสอบถ้ามีบ่อนจริงผู้ว่าบอก
ว่าก็จะต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ไปดำเนินการแก้ไข
ครับทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไป
ตามพิกัดที่สสเต้บอกอะค่ะว่าอยู่ติดกับตลาดเทิดไทยตำบลสุระนารีอำเภอเมืองนครราชศรีมา
สสเต้บอกว่าเปิดแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็พยายามลงพื้นที่ไปนะคะ
ลักษณะเส้นทางเป็นแบบนี้ซอยก็ไม่ค่อยที่จะกว้างเท่าไหร่
โซนด้านหลังตลาดริมถนนมิตรภาพ
แต่ทีมข่าวของเราสังเกตดูว่าก็มีรถยนต์รถจักรยานยนต์วิ่งเข้าออกในพื้นที่เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ ครับ
แล้วก็เนี่ยค่ะออกมาเยอะแบบเนี้ย ผู้สื่อข่าวตั้งข้อสังเกตว่าไม่รู้ว่าเป็นพึ่งแตกรังหรือเปล่า ครับ
ทีมข่าวก็เลยพยายามติดต่อไปที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชศรีมา
แต่ท่านบอกว่าติดภารกิจยังให้ข้อมูลไม่ได้ดังนั้นเบื้องต้นนะตอนนี้ ก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่า
บ่อนตามคลิปนี้ พิกัดคือที่โคราชหรือเปล่านะคะอยู่ระหว่างตรวจสอบ
แต่ท่านผู้ว่าก็เห็นคลิปแล้วล่ะใช่ค่ะเดี๋ยวคงได้ตรวจสอบกันต่อ